ท่องมนต์กำบังกายล่องหนหรือเป็นคาถาย่องเบาก็ไม่รู้นะเข้าไปในบ้านของคน
ถึงไม่เห็นโจรคนนี้คุณผู้ ชมไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้กันหน่อยฮะ ค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมครับเนี่ยมีผู้ชายคน
หนึ่งนะกำลังท่องคาถายกมือไหว้ท่องมนต์แล้วเข้ามาในบ้าน
หนึ่งได้โพสต์คลิปไว้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อเตือน
ภัยให้กับประชาชน แล้วก็เขียนข้อความว่าย่องเบาเข้าบ้าน
ของแท้ต้องลงคาถาด้วยกูฮามึงมันโจรมีวิชานิหว่าจังหวะ
ซิตคอมจัดฮ่าฮ่าฮ่าซิตคอมหมายถึงว่าจังหวะแบบนี้คุณทำไมเจ้าของ
บ้านอยู่ไม่เห็น คือแต่เจ้าของบ้านเขาก็หันหลังไหว้เจ้าที่อยู่ไง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีของเมื่อวานนี้
พฤหัสบดีที่ แปด สิงหาคม คือช่วงสายเลยนะ
ที่ร้านห้องเย็นแช่แข็งประทูแห่งหนึ่ง
ตั้งอยู่ริมถนนช้างเผือกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนก่อเหตุเป็นชายสวมเสื้อยีนแขนยาว
กางเกงขาสั้นสวมหมวกแก๊ปเดินวนไปมาหน้าร้านนะครับ
ก่อนจะยกมือไหว้พร้อมกับพูดอะไรบางอย่างเหมือนท่องคาถา
แล้วเดินเข้าไปทางด้านหน้าร้านซึ่งก็ไม่ได้ปิดประตู
ผู้ก่อเหตุเดินเข้าไปอย่างสบายเลยนะ
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าของร้านเป็นชายเนี่ย
เดินออกมาเพื่อจะไหว้ตีจูเอี๊ยะหรือว่าเจ้าที่
ไม่ทันสังเกตและเอกใจอะไรว่ามีใครเข้ามาในร้าน
โจรเดินเลี้ยวไปทางราวตากผ้าด้านหน้าร้านอย่างใจเย็นนะคุณ
แล้วก็เลือกดูเสื้อผ้าที่ตากเอาไว้ก่อนจะหยิบกางเกงหนึ่งตัว
สวมทับกางเกงที่เขาใส่มาแล้วก็เดินออกจากร้านไปอย่างหน้าตาเฉย
ส่วนเจ้าของร้านก็ยังนั่งไหว้เจ้าที่แล้วก็หันหลังให้กับทางคนร้าย
ก็เลยนำคลิปวิดีโอดังกล่าวมาโพสต์เพื่อเตือนภัยให้ประชาชนระมัดระวังอันตราย

และเขาที่เขียนข้อความติดแฮชแท็กติดตลกไว้ว่า
โจรมันมีคาถาอาคมเป็นโจรจอมขมังเวศ

จริงแล้วอาจจะไม่มีคาถาแบบนี้หรอก
แต่ว่าเจ้าของร้านและคนโพสต์เขาบอกว่า
ทุกคนต้องระมัดระวังเผลอไม่ได้เลย